ดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะคอรมอการประชุมคอรมอลวันนี้เนี่ยนะคะ
มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างรวมถึงบรรยากาศการประชุมคอรมอลวันนี้
ก็ไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะคะเพราะว่านายกรัฐมนตรีเองเนี่ย
ก็ไม่สามารถมาประชุมครม.ได้ซึ่งไม่มีคณะรัฐมนตรีคนสำคัญเข้ามา
ปฏิบัติงานในทำเนียบรัฐบาลเลยนะคะอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านพักที่กรมทหารราบที่หนึ่ง
เพราะว่าภาพเซลฟี่กับประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์
แล้วทางประธานหอการค้าแจ้งว่าติดโควิด สิบเก้า
หลังจากไปร่วมงานภูเก็ตแซนบ็อกดังนั้นนายกเองถ่ายเซลฟี่คู่กัน
ก็ต้องประชุมกับคณะรัฐมนตรีผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสนะคะ
แล้วก็ผลการตรวจหาเชื้อโควิดของนายกออกมาแล้วเป็นลบ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าจะกักตัวอยู่ที่บ้านพักกี่วัน
ดังนั้นบรรยากาศเนี่ยการประชุมบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาล

ส่วนวาระการประชุมคอรมอที่น่าติดตามนะฮะก็คือกรมควบคุมโรคนะครับ
จะนำเรื่องของสัญญาวัคซีนไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดส

เพื่อให้ความเห็นชอบก่อนลงนามสั่งซื้ออย่างเป็นทางการแล้ว
แล้วก็จะเร่งดำเนินการเจรจาเพื่อให้มีการส่งมอบเร็วยิ่งขึ้น
รวมถึงน่าจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ
ที่ไฟเซอร์จะได้รับการบริจาคมาจากอเมริกาล้านห้าแสนโดสเนี่ย
ว่าจะเอามาฉีดให้ใครอย่างไรอนุมัติแล้วหรือยังนะครับ
ส่วนร่างสัญญาการจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์น่าที่สำนักงานอายการสูงสุด
ได้ตรวจร่างสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ส่งคืนไปให้กับองค์การเพศรัชกรรมนะครับ

ซึ่งคาดว่าเรื่องของวัคซีนโมเดอร์น่าเนี่ย
จะเข้ามาให้พิจารณาในไตรมาสสี่

วัคซีน มันจะถูกส่งเข้ามาในบ้านเราไตรมาสสี่
ตามกำหนดที่กระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งไว้นะครับ
แต่ว่าประชุมคอรมอลวันนี้ยังไม่เอาเรื่องนี้เข้านะ
ใช่ค่ะช่วงนี้เรื่องของการฉีดวัคซีนต้องรอนะ

คือตอนนี้ค่ะใครที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยรอก่อนนะ
เนื่องจากวัคซีนคือมันยังมีไม่เพียงพอ
เพราะว่าเรื่องนี้พลเอกอัศวินพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

กรุงเทพมหานครยังไม่ได้รับวัคซีนมา
เดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงติดตามได้
ไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยนะคะ